กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูนี่โอ้โหซาเล้งซิ่งกลางถนนเลย
ทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันต้องลุ้นหน่อย
ว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแล้วเราก็กลัวด้วยเพราะขับตามเขานะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้โอ้โหยกล้อแบบยกข้างนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหตอนแรกเรามองอยู่เอ๊ะรถเป็นอะไรหรือเปล่า
รถเสียหรือเปล่ารถมันเสียการทรงตัวหรือไม่หรือว่าตั้งใจซิ่งแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะภาพของหนุ่มชาวจังหวัดกระบี่ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งเนี่ยฮะยกล้อข้างหวาดเสียวกลางถนนนะครับ
เขายกล้อแบบนี้เป็นระยะทางหลายสิบเมตรนะคุณนะ
ไม่ได้สนใจผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมทางกันเลยหรือจริงแล้วมันไม่ได้บรรทุกของ
มันเลยเบา มันเลยเอียงเกี่ยวไหม ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ
นี่คิดว่าตัวเองเป็นเซอร์ไอเซคนิวตันนักฟิสิกส์หรือเปล่านะ
เท่ากับ เอ็ม จี คำนวณเสร็จสับแล้วก็ทรงตัวได้แบบนี้นะคะ
ตัวแรงโน้มถ่วงนะฮะโอ้นะฮะแต่ว่าเนี่ยพอ
ขับบนท้องถนนแบบนี้ปรากฏว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน

เขาก็กลัวไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกนะเพราะซาเล้งก็ขับกลางถนน
แล้วก็ทีนี้ก็บันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เพื่อเป็นการเตือนเตือนเลยอย่าขับแบบนี้อันตรายนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายนนะครับ
บริเวณถนนมหาราชตั้งแต่หน้าบ่อบำบัดน้ำเสียเทศบาลเมืองกระบี
เขาขี่ยกล้อข้างแบบนี้ยาวไปจนถึงหน้ามูลที่ประชาสันติศุกร์
รวมระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับคาดว่าหนุ่มซาเล้งคนนี้นะฮะ
น่าจะเป็นคนงามรับจ้างทั่วไปแล้วก็นำรถออกมาขี่ด้วยความคึกขนอง
ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำนะครับเราก็เลยเอามาแชร์ต่อให้คุณผู้ชม
ได้ดูกันหน้าจอทีวีแบบนี้เลย อย่าเลียนแบบนะคะแต่ว่าดูจากการทรงตัวแล้ว
นี่จุดซีจีเนี่ยจุดเขาเรียกว่าอะไรนะจุดศูนย์รวมของแรงของเขานี่ดีมากเลย
ดูเป็นแบบว่าเชิงวิทยาศาสตร์มาก ฟิสิกส์มากเลยนะคะ